เจอกันครั้งแรกก็เจาะลึกสูตรลับเพื่อหาความโดดเด่นของลูกชิ้นหมูซำกอกันเลยทีเดียว
แล้วไปลองสั่งทานดูสักชามก็แล้วกันค่ะ

แห่งนี้ ลองชิมน้ำซุปก่อนแล้วกันนะ
โอ้หวานหอมกลมกล่อมนะฮะเพราะว่าได้น้ำลูกชิ้นนี่เนอะ ครับผมใช่ครับ

เหนียวนุ่มดึงดังนี่เอ็นใช่ไหม ใช่ครับใช่
ม
จะแบบนุ่มนุ่มเนอะใช่ครับจะไม่ได้เหนียวเด้ง
ใช่ครับจะนุ่มนุ่มอืม จะแบบนึบหน่อย
ตอนนี้เราก็อยู่กับแม่หมีอ่าสวัสดีแม่หมีก่อนครับ
นี่คือผู้สืบทอดสูตรจากรุ่นสู่รุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะของพ่อ คุณพ่อแม่หมีเนี่ยเป็นคนเปิดร้านคนแรก
ใช่ เขาไปเอาสูตรนี้มาจากไหนอะ
เขามาจากเมืองจีนอืมอืมแล้วก็เขาไปได้จากอาสะพ้ายครับ
สอนเขาทำก่อนหน้านั้นก็เขาเขามีรุ่นรุ่นมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับ อ่าแล้วก็แกก็ทำอย่างอื่นแต่แล้วก็พอคือก็แก๊กก็แก๊กมา
ก็ลำบากอะก็อาสะพ้ายก็ถามว่าจะมาทำลูกชิ้นไหม
ก็เลยไปเรียนกับแก ไปเรียนทำลูกชิ้น ทำลูกชิ้นนี่พอทำแล้วเป็นไง
ชีวิตเปลี่ยนเลยไหม เปลี่ยนสิแต่ว่าลำบากนะแรกแรกต้องหาบเร่ขายก่อน
แรกแรกก็หาบเล่ขายแถวหาดใหญ่เนี่ยเหรอ ไปทั่วแหละเพราะว่าแบบว่าไงอะ
ไปแบบตามตลาดนัดมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย ไปอยู่ในหาดใหญ่นี่แหละ
อ่าหาดใหญ่ อืม อยู่ในหาดใหญ่นี่แหละ ขายอยู่ตามตลาดนัดนานมากกว่าจะมีร้านของตัวเอง
ขายเสร็จแล้วกว่าจะมีรถเข็นต้องเข็นรถแล้วก็ไปขายในเมือง
คือเมื่อก่อนข้างนอกนี่ ไปเปลี่ยนเป็นรถเข็นพัฒนาไปเรื่อย อ่าไปขายคือนอกๆนี่เมื่อก่อนก็มันจะเป็นนอกๆมันจะไม่มีตึก
ก็ต้องไปในเมืองเขาเรียกว่าในเมืองคือนิพัฒน์ที่สามเลยแถวนั้นเขาจะมีพวกมาเลอะไรสิงคโปร์เยอะ
แล้วเราก็ต้องใช่เราก็ต้องเข็นไปขายที่นู่นเราต้องไปตั้งขายก็ขายหลายสิบปีเหมือนกัน
ก็ขายมาตลอดเลยยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้ว ของรุ่นพ่อทำลูกชิ้นมานี่เจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วแล้วเราก็ยังยึดถือการทำลูกชิ้นแบบดั้งเดิมอย่างเหมือนเดิมเลย
ดั้งเดิมนี้นะทำกับมือ เออ เขาจะใช้เหล็กตีเนื้อ ครับ ไม่มีไฟฟ้าเลย อืม
แล้วก็มาทำผสมเสร็จแล้วมาปั้น ครับนั่นแหละแล้วก็ทำมาเรื่อยจนกระทั่งว่ามีไฟฟ้าแล้วมาทำ
ก็ ใช้เครื่องแล้ว ปัจจุบันนี้ใช้เครื่องแล้ว แต่ว่ายังเอาไปตากบนไม้ไผ่อยู่ดี
เพื่อให้ได้ลายแบบนี้ เอกลักษณ์ของที่ร้านเลย ใช่คือเอกลักษณ์ของแก
นี่คือสูตรดั้งเดิมสมัยก่อนที่ขายก็คือแบบนี้ แบบนี้เลยนอกจากหมูแดงแล้วนะ
นอกนั้นเจ็ดสิบกว่าปีทั้งนั้น ใครเป็นคนเพิ่มหมูแดงเข้ามา สองคนก็สองคน ครับ
ทำไมถึงคิดจะเพิ่มหมูแดงเข้ามาครับ แต่ก่อนขายตามงานเสียงงานมูลนิธิ ครับผม
ซึ่งคนหัดใหญ่ก็ชอบกินเย็นตะโฟแล้วก็ต้องมีหมูแดง
ผมก็เลยเอาสูตรหมูแดงจากเพื่อนซึ่งเป็นเชฟโรงแรมครับผม
ก็เขาบอกมาผมก็เอาเลยเอามาดัดแปลงครับ ที่เราเพิ่มเข้าไปเพราะว่าคนที่นี่ชอบกินหมูแดง
ใช่ครับ ก็เลยอยากให้คนที่หาดใหญ่เนี่ยได้กินบะหมี่ที่ตัวเองชื่นชอบทุกอย่างเลย

เห็นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวในห้องแถวบล็อกเดียวแบบนี้ขอโทษทีนะจ๊ะ
เขามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันไม่มีว่างเว้นยิ่งเป็นช่วงเวลากลางวันไปจนถึงมื้อเย็นแล้วเนี่ย
เฮียหมูกับเจ๊หมีทั้งลวกทั้งปรุงไม่ได้หยุดเลยล่ะจ้า
รู้สึกไงบ้างที่เราได้สืบทอด
กิจการของครอบครัวที่เปิดมายาวนาน
แล้วก็ยังยึดถือสูตรเดิมอยู่อย่างนี้

พ่อเขาอุตส่าห์ดิ้นรนมาจนลูกหลานได้กินต่อ ใช่ ก็ยังไม่แน่ ลูกๆทำต่อ ลูก ลูกๆ คงไม่แน่
เหรอไม่ทำเหรอ ไม่แน่ครับเสียดายไหมเนี่ยถ้าเกิด ยังไม่แน่เลย
ก็เสียดายครับแต่ว่าจริงแล้วของที่บ้านมีอยู่สี่สาขา

หากินได้หมดทุกคนเลย อยู่ในหาดใหญ่หมดเลยเนาะ อ่าถ้าจะมาสาขานี้มาไง ใช่ครับ ใช่ครับ หมดเลย
จากโรงเรียนศรีนคร ครับ ฮะศรีนครตรงมา
ร้านโชคดีแต่เตี้ยมทางนี้นะครับ

อยู่ตรงปากทางเข้าโรงแรมไดอิชิครับ
อ่าอยู่ทางปากทางเข้าโรงแรมไดอิชิก็จะเจอเลย

เปิด สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มครับ

ก็ประมาณครึ่งเดือนครั้งหนึ่ง

ใครก็ต่างรู้ดีว่าก๋วยเตี๋ยลูกชิ้นหมูที่นี่

แต่ถ้าจะหาร้านที่เก่าแก่และเป็นตำนานจริง
หาดใหญ่เขาก็การันตีว่าร้านซัมกอนี่แหละค่ะ
เป็นตำนานตัวจริงเสียงจริงสังเกตง่าย
เตี๋ยลูกชิ้นซำกอร้านเก่าแก่ระดับตำนาน
ที่อยู่คู่กับชาวหาดใหญ่มานานกว่า เจ็ดสิบ ปี

รูปคุณพ่อถือไมค์ติดอยู่หน้าร้าน

คุณพ่อท่านเนี่ยก็ร้องเพลงเก่งอีกด้วยนะจ๊ะ

ใครมาหาดใหญ่เมื่อไหร่ก็แวะมาชิม
แค่มาตามแผนที่ที่ขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้
แล้วสังเกตหน้าร้านจะมีรูปคุณพ่อถือไมค์นั่นหมาย
ความว่าคุณมาถูกร้านแล้วล่ะจ้ะ
เมนูต่อไปเราจะพาไปที่จังหวัดพัทลุงเพื่อไปทานเส้นเหลืองต้มยำแห้ง
จากร้านเก่าแก่ประจำเมืองลุงเลยก็ว่าได้ไหนๆเรื่องราวเป็นไง
เฮียช่วยสืบทีสิจ๊ะ
มาถึงพัทธลุงนะครับถ้าถามว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวอะไรนะครับ
แนะนำร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวท่าเรือครับ
ถ้าพูดชื่อนี้นะครับคนพัทธลุงอาจจะงงว่าร้านอะไร
แต่ถ้าบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวใต้ต้นหูกวางเนี่ยโอ้ยร้องอ๋อกันทั้งจังหวัดเลยล่ะครับ
เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดบริการมายาวนานกว่าหกสิบปีแล้วครับ
ยังมีทีเด็ดที่เครื่องก๋วยเตี๋ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูทุบหมูอ้วน
หรือว่าหมูแดงครับว่าแต่ว่าไอ้เหล่าหมูหมูที่ผมพูดถึงเนี่ย
สวัสดีครับพี่อ๊อฟครับ ก๋วยเตี๋ยวท่าเรือเจ้าเก่าแก่นี่บอกว่ารุ่นที่สามแล้ว สวัสดีครับ
ใช่ครับ ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวท่าเรือต้องนึกถึงอะไร จริงจริงมันเป็นชื่อนะครับ
ครับเพราะว่าสมัยก่อนนั้นคลองข้างหน้านี้เคยเป็นท่าเรือมาก่อนอ๋อตรงนี้เคยเป็นท่าเรือมาก่อน
ใช่ครับผม เพราะชื่อนี้ได้มาจากลูกค้าลูกค้าจะเรียกติดปากกันมาตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งเลย ก็เลยตั้งชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวท่าเรือ
คือเมื่อก่อนไม่มีชื่อร้านหรอก แล้วคนเรียกท่าเรือท่าเรือเพราะอยู่ใกล้ท่าเรือ ใช่ ใช่ครับผม
ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวท่าเรือต้องนึกถึงก๋วยเตี๋ยวอะไร ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับผมแบบโบราณ
ต้มยำแบบโบราณเหรอต้มยำแบบโบราณมีอะไรบ้างครับ ก็จะเป็นการใส่พริกแห้งใส่ถั่วป่นน้ำตาลครับผม
ถ้าโบราณเขาใส่พริกแห้งกัน พริกป่น ครับผม เราจะไม่ใส่ น้ำพริกเผาครับผม
จะไม่ใส่พริกเผาถ้าโบราณใส่พริกประเภทนี้มีเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็จะเป็นพริกป่นพริก แห้ง ถั่วป่น น้ำตาลครับผม น้ำปลา ครับ พริก ป่น ถั่วป่น น้ำตาล น้ำปลา
แล้วก็น้ำมะนาว น้ำมะนาวใช้น้ำมะนาวสดด้วย น้ำมะนาว น้ำมะนาวสดด้วยครับ
ถ้าเส้นแบบโบราณล่ะเป็นไง เส้นแบบโบราณเราจะใช้เส้นเหลืองนี่ครับจะเป็นแบบโบราณครับ
มันคล้ายคล้ายโกซีหมี่อะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่มันจะเป็นเหมือนกับผัดซีอิ๊วเส้นเหลืองผัดซีอิ๊วอะครับ
มันไม่ใช่เส้นบะหมี่ด้วยใช่ไหม มันเป็นเส้นเส้นเหลือง อ๋อ ไม่ใช่ครับ ครับผม
ถ้าโบราณเป็นเส้นอย่างนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวนี้พอทันยุคทันสมัยก็มีเส้นอื่นให้เลือกขึ้นครับผม
มีอะไรบ้างมีเส้นหมี่ เส้นเล็ก เส้นใหญ่ก็มีครบทุกเส้น นะ เส้นหมี่หุ้น แล้วก็เส้นใหญ่ ครับ ตามตลาด
ไอ้สูตรเด็ดของทางร้านเรามันอยู่ตรงไหน ต้มยำนะอ่าแล้วพวกเครื่องเครื่องเคียงต่างๆล่ะ ก็ต้องเป็นต้มยำเนี่ยครับ
เครื่องเคียงก็จะมีหมูแดงครับผม ใช่ โบราณครับ หมูแดง หมูแดงนี่ทำแบบโบราณไหม
ราณทำยังไงครับ เอาเนื้อหมูไปต้ม โดยการเอาไปต้มก่อน ใช่เนื้อหมูไปต้ม
แล้วก็เอาไปผัดโดยคลุกกับเกลือกับสีปรุงสีหน่อยนิดนึง ใช่ครับผม อันนี้ใช้ผัดเอา
ผัดจนแห้งเลยครับ ผัดจนแห้งเลยแล้วมันรสชาติเป็นไง เอ่อ
มันจะออกเค็มนิดนิด เค็มนิดนิดนะฮะ มาดูหมูแดงสูตรดั้งเดิมที่ลูกๆหลาน
ที่ร้านนี้เขาสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นเนี่ยได้บอกไว้ว่าแม้จะเป็นวิธีการทำแบบบ้านๆ
แต่เรื่องความพิถีพิถันก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลยละจ้า เพราะเขาเลือกใช้เนื้อสันนอกอย่างดี
มาต้มในหม้อน้ำซุปเป็นเวลานานกว่าสองชั่วโมงที่ต้องต้มนานขนาดนี้ก็เพื่อให้เนื้อหมู
ซับความหวานของน้ำซุปเข้าไปในเนื้อก่อนจะเติมสีสันแล้วก็ผัดในกระทะอีกรอบ
เพื่อเรียกกลิ่นหอมให้กับหมูแดงนั่นเองซึ่งขั้นตอนนี้นะคะต้องมีทักษะ
เพราะจะผัดเร็วไปกลิ่นหอมก็จะไม่ออกเต็มที่
ผัดนานไปเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน
แม้กว่าจะได้หมูแดงแต่ละชิ้นเนี่ย
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเนี่ย

ลูกชิ้นหมูนี่ลูกชิ้นหมูนะครับผมนี่แหละฮะ อันนี้เป็นหมูอ้วนครับ
หมูอ้วนหมูอ้วนคืออะไรอะ หมูอ้วนก็คล้ายคล้ายหมูบะชอ
หมูบาช่อ อ๋อเราปั้นเป็นก้อนกลมอย่างนี้ อันนี้เราทำเองแน่นอน ใช่ ใช่ครับผม

ก็ใช้เนื้อหมูเนื้อส่วนสะโพกอะไรพวกนี้ครับ
โคกบดปรุงรสใช่ใส่อะไรบ้างปรุงรสใส่อะไร

ไทยสักหน่อยอ่านี่สดสดเลยมานี่เลยแล้วเนี้ยล่ะ

ก็จะใช้วัตถุดิบเหมือนกันกับตัวนี้เลย
เหมือนตัวนี้แต่ทำลักษณะที่แตกต่างกัน

อันนี้คือผสมผสมหลักทั้งหมดที่มีนะ

อย่าเพิ่งลุกเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนเพราะว่าช่วงหน้ายังมีเรื่องน่ารู้และก๋วยเตี๋ยวน่าทานให้เราชมกันอยู่
แต่ตอนนี้พักสักครู่จ้า